ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และทุนการศึกษากว่า ห้าแสน บาท
เปิดโอกาสให้เยาวชนอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบห้า ปีจาก สี่ ภาคทั่วประเทศ
เพื่อหาสุดยอดทีมในแต่ละภาครวม สี่สิบ ทีม
เข้ามาแข่งขันรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครช่วงเดือนสิงหาคม
ซึ่งรอบนี้จะคัด ห้าสิบ เยาวชนฝีเท้าดีร่วมฝึกทักษะ